อีกหนึ่งคนคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ไฮไลท์สำคัญเลยนะคะ
แล้วถ้าเกิดว่าหลักฐานที่เอาไปให้กองปราบเหล่านี้เป็นความจริง
คดีนี้ต้องลื้อใหม่หมดเลยนะคะต้องนับหนึ่งใหม่หมดเลย
โฟกัสไปที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนี่ค่ะ
เมื่อวานไปพร้อมกับคุณวัชรไกรสอนเกจรัฐเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแสงและเงา
รวมถึงการสเก็ตภาพต่างต่างนะคะ เอาหลักฐานทั้งภาพนิ่งคลิปวิดีโอ
ยื่นให้กับกองปราบเอ้าทำไมไม่ไปกองบัญชาการตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่ง
ที่ที่รับผิดชอบก็กลัวว่าเขาจะไม่รับหลักฐานเหล่านี้ไง
เพราะก่อนหน้านี้มีนายตำรวจยศพลตำรวจตรีโทรมาบอกว่าอย่ามายุ่งกับเรื่องนี้
แจ้งความไปแล้วสองคนปกับโรเบิร์ตยังไม่พอใจอีกเหรอถามคุณอัจฉริยะแบบนี้
ผมก็กลัวว่าเขาจะไม่รับหลักฐานผมผมก็เลยต้องเอามายื่นให้กับกองปราบ
ให้กองปรับรับแล้วส่งต่อไปที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่ง

ค่ะนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมทีนี้ถามว่าอะไรอะอะไรอะที่เป็นหลักฐานใหม่
แล้วอะไรที่คุณอัจฉริยะบอกว่าคุณแตงโมไม่ได้ตกจากท้ายเรือ
คุณแตงโมไม่ได้ไปฉี่แล้วแซนให้การเท็จครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเอาหลักฐานต่างเหล่านี้ไปให้ตำรวจ
เพื่อให้ดำเนินคดีกับแซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐในข้อหาให้การเท็จ
อะไรล่ะคุณอัจฉริยะคุณอย่าไปกล่าวหาเขามั่วไม่ได้นะ
ไม่เลยผมมีหลักฐานทั้งหมด
คุณผู้ชมดูในมือคุณอัจฉริยะตอนนี้นะคะ
ภาพแรกเป็นภาพนิ่ง เอาภาพเมื่อสักครู่ค่ะ
เป็นภาพกระติกนั่งอยู่ในเรือนี่ค่ะ
ภาพนี้ที่เอาไปออกรายการพี่หนุ่มจำได้ไหมคะ
จำได้ ไหม อัน นี้ภาพนี้ออกมาตั้งแต่แรกเลย
ใช่นี่ค่ะกระติกนั่งอยู่ตรงนี้
ทุ่มหกนาทียี่สิบสองนาฬิกาหกนาที
แล้วด้านหลังกระติกใครคะ ที่มือชี้อยู่เนี่ย
คุณแซน คุณอัจฉริยะบอกว่าภาพนี้
ใช่บ่งบอกว่าแซนนั่งอยู่ท้ายเรือ
แล้วเป็นภาพเดียวที่เห็นว่าแซนนั่งอยู่ท้ายเรือ
แล้วสำคัญยังไงคะเอาภาพนี้ไปประกอบกับคลิปของคุณเต้ค่ะ
คลิปของคุณเต้ที่ได้มาจากบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
ทุ่มสามสิบสองนาทีเห็นเรือ
เห็นเรือของแก๊งสปีดโบ๊ทเนี่ยแล่นผ่าน
ถามว่าคลิปนั้นสำคัญยังไงแล้วไอ้สี่ทุ่มสามสิบสองนาทีเนี่ย
จำได้ใช่ไหมคะตำรวจบอกว่าเป็นเวลาที่คุณแตงโมตก
ทุ่มสามสิบสองถึงสี่ทุ่มสามสิบเก้าเดี๋ยวจะเห็นอีกคลิปหนึ่งนะครับคุณผู้ชม
คลิปของแก๊งเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยแล่น
แล้วถามว่าคลิปนั้นสำคัญยังไงสำคัญค่ะ

เอาภาพเหล่านั้นนี่ค่ะมาสเก็ตภาพก็จะได้
ภาพสามภาพจะเห็นสัดส่วนเทียบกับแสงและเงาทั้ง
และคนบนเรือ สแนปช็อตคลิปวิดีโอก่อน แล้วสเก็ตภาพ อืม นี่นี่นี่
ไอ้ภาพนิ่งสามภาพออกมาตอบอะไรได้บ้าง
คุณผู้ชมลองดูภาพสามภาพนะอันนี้เป็นภาพที่สามที่สเก็ตออกมาแล้ว
ภาพสามภาพเนี่ยนี่ค่ะภาพที่หนึ่งภาพที่สองนะคะคุณผู้ชมลองดูนะคะ
ภาพที่หนึ่งคุณอัจฉริยะบอกว่าจะมีคนสองคนยืนอยู่บนหัวเรือ
คุณผู้ชมจำเวลานะคะสี่ทุ่มสามสิบสองนาที
ภาพที่สองคุณผู้ชมเห็นอะไรไหมคะเห็นอะไรไหมคะ
เห็นว่ามีคนนั่งอยู่กลางเรือปีกซ้าย
คุณอัจฉริยะบอกว่านั่นคือคุณแซน

แปลว่าคุณแซนไม่ได้อยู่ท้ายเรือตอนที่คุณแตงโมกำลังจะตก
ส่วนหัวเรือคุณอัจฉริยะบอกว่านั่นคือแตงโมกับปอ
คุณผู้ชมเอาล่ะสิคะ
คุณอัจฉริยะท้าเลยนะ คุณแซน ครับ
ถ้าภาพที่ผมเอามาสเก็ตนะ
แล้วเอามายื่นให้กับกองปราบไม่เป็นความจริงคุณพอฟ้องผมมาเลย
แล้วนั่นจะหมายความว่าถ้าเกิดคุณแตงโมไม่ได้อยู่ท้ายเรือแต่อยู่หัวเรือกับคุณปอ

คุณอัจฉริยะสรุปว่าคุณแตงโมตกจากหัวเรือ
ไม่เชื่อว่าตกท้ายเรือไม่เชื่อว่ามีการไปฉี่
แปลว่าแซนให้การเท็จตั้งแต่ต้น
ครับ หนึ่งแซนไม่ได้นั่งท้ายเรือ

เพราะคุณอัจฉริยะบอกว่าจากการสเก็ตภาพเนี่ยแซนนั่งอยู่ตรงกลางเรือ
ทุ่มสามสิบสองนาทีแล้วมีคนสองคนไปอยู่หัวเรือ
คุณแตงโมตกจากหัวเรือคุณอัญชริยะบอกแบบนี้นะคะ
แล้วหลังจากที่ตกแล้วคุณแตงโมถูกดูดเข้าไปใต้ท้องเรือ

คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมว่าไทยรัฐทีวีเราอะ
เคยให้นักข่าวไปจำลองการตกเรือจากท้ายเรือ

คุณอัจฉริยะบอกว่าผมเป็นวิศวกลศาสตร์
ความเร็วเรือตอนนั้นที่ให้การกันบอกว่าแปดน็อตนะ

ถ้าตกหัวเรือนี่สิแล้วเรือมันแล่นต่อไปเนี่ย

ร่างของคุณตังโมจะโดนดูดเข้ามา
แล้วมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะโดนใบพัดโดนฟินเรืออะไร

ทีนี้คุณอัจฉริยะบอกว่าผมเอาหลักฐานมายื่นให้กับตำรวจ
ถ้าเกิดว่าตำรวจไม่เอาไปรวมในสำนวนคดี
ตำรวจต้องตอบให้ได้นะว่าทำไมไม่เอาหลักฐานที่ผมมาเอามาให้เนี่ยไปรวมกับสำนวนในคดีฟังเสียงเจ้าตัวค่ะ เป็นหลักฐานใหม่สิ ซึ่งทุกคนไม่เคยรู้ว่ามันมี เทคนิคในการ
เขาเรียกใช้ใช้เงาใช้เงาและแสง

ให้เห็นว่าคลิปตั้งแต่ สามสิบสองจุดศูนย์ศูนย์ เนี่ย

ถึงนาทีที่สามสิบหกที่เป็นกล้องวงจรปิดของกล้องเอกชน

ตำรวจจะมีเทคนิคอะไรผมไม่รู้
นะครับแต่ผมผมเอาว่าตำรวจตอบผมให้ได้แล้วกัน
ว่าแซนให้การจริง ให้การจริง
โอ้โห เราก็ไปถามทนายเดชาด้วยนะคะ
กรณีที่คุณอัจฉริยะเนี่ยเอาหลักฐานมามอบให้กองปราบแบบนี้นะคะ
จะทำให้ต้องลื้อคดีกันใหม่ไหมนับหนึ่งกันใหม่ไหมนะคะ
นายเดชาบอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของคุณอัจฉริยะ
ในฐานะพลเมืองดี ย้ำบอกว่าพยานหลักฐานต้องเป็นของจริง
หลักฐานเหล่านั้น เอ้าคุณเดชาบอกว่า

ไปมอบให้กับตำรวจกองปราบอยู่ในสำนวนคดีหมดแล้ว
เหรออ้าวคือถ้าอยู่ในสำนวนคดีหมดแล้ว
มันต้องถามต่อว่าแล้วตำรวจตีความหรือสรุปแบบไหน

คือหลักฐานชิ้นนี้ที่คุณอัจฉริยะเอามาเนี่ย
มันนอกจากตัวหลักฐานแล้วมีการไปสเก็ตภาพด้วย ใช่
ซึ่งไม่รู้ไอ้พวกนั้นเนี่ยตำรวจทำหรือเปล่า
แล้วทำแล้วได้ผลมาเหมือนกับที่คุณอัจฉริยะเขา
เขาได้มาแบบนั้นหรือเปล่าว่าแซนอยู่กลางเรือ

แล้วสรุปแล้วคุณแตงโมตกจากหัวเรือ
ถ้าใช่จริงนะทุกอย่างแบบต้องลื้อใหม่หมดเลย
มันพลิกเลยนะพลิกจากตอนแรกเลย

นั่นสิคะ ทันไหมอะเออเนี่ยคือคำถามนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว ก่อนสงกรานต์จะทันไหมล่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้จริงเนี่ยแปลว่าทั้งห้าคนให้การเท็จหมดเลยนะ